จากเซ็กซี่แบบเล็กๆมาดู เซ็กซี่แบบมากๆดีกว่าของ ดิวอริสลาคุณผู้ชมค่ะ ค่ะ ค่ะ
บอกเองนะขยับซ้ายก็เป็นข่าวแล้วขยับขวาก็เป็นข่าวแล้วคุณผู้ชมค่ะ
ล่าสุดนะไหนดูซิดราม่าร้อนก็ไม่เว้นนะคะ
งานนี้เพื่อนซีอย่างแอร์พัทธิราค่ะเชื่อว่าเพื่อนเนี่ยเอาอยู่นะ
ส่วนเรื่องดราม่าก็พอรู้อยู่บ้างแต่ก็อยากให้ดิวเนี่ยมาตอบเองแล้วกันคุณผู้ชม
ที่หลายคนบอกว่าดิวกับแอร์นะอยู่ด้วยกันบ่อยเนี่ยจนหน้าตาอุ้ยท่าทาง
เธอมัน คล้ายๆกัน เหมือนกันนะ เขาบอกว่าเรื่องนี้ก็คนทักมาเยอะเหมือนกันนะพี่เหมือนกันเออคล้ายกันเลย
โดยเฉพาะหน้าแอร์เนี่ยยืนยันว่าแอร์เนี่ยแค่ผอมลงไม่ได้ตั้งใจจะให้เหมือนดิวนะ
แต่ก็ดูว่าเขาแบบคอนเซ็ปต์ไงคล้ายกันอะไรอย่างนี้เปล่าผิวดีเหมือนกันแบบนี้
ก็คืออยากโพสต์ท่าถ่ายกับเรือไม้เท่านั้นคุณผู้ชมค่ะไม่ใช่อะไรกับเรือยอดอะ
เขา มี เออถ่ายบ่อยแล้ว อะ เดี๋ยวไปฟังเสียงคุณแอร์นิดนึงค่ะ ถ่าย บ่อยแล้ว ใช่ โอ้
ดิวจะเป็นเวอร์ชั่นตัวยืดไงตัวยาวสูงกว่าอะไรอย่างนี้
อาจจะเป็นแบบส้นลงมานิดนึง
แล้วก็คือนางก็บอกว่าครั้งนี้คืออยากได้แบบ feel แบบเรือไม้ไม่เอายอชแล้วเบื่อยอช
คุณเซฟก็ไปด้วยต้องไปอยู่แล้วแต่ว่าปกติคุณเซฟเขาจะเป็น feel แบบ
เรื่องที่พักเขาซีเรียสหรืออะไรอย่างนี้

หน้าไม่ได้เพิ่มที่สิ่งที่หายไปก็คือน้ำหนักตัวประมาณหกโล
เออมันไม่ได้คลั่งผอมที่มันไม่ต้องตบรูปอะแอฟเข้าใจแล้ว
เวลาที่แบบเธอไปไหนแล้วเธอไม่ต้องตบ เอวเออคือมันมาหมดเองอะไรอย่างเงี้ย

เขาก็ออกกำลังกายก็ดูแลตัวเองดีนะตัวจริงจะบอกว่าคุณแอร์สวยมาก
น่ารักดิฉันเจอเขาหลายครั้งแล้วตัวจริงสวยมากจริง